คุณผู้ชมกินกันอิ่มน้ำสำราญ
เราก็ควรจะต้องออกกำลังกายไปด้วย

สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรง
เดี๋ยวจะพาไปดูการแข่งขันวิ่งของที่นี่

เดี๋ยวดูว่าเขาวิ่งแข่งกันแบบไหน
ตามเพื่อน เอาสั่งให้เกรดได้ดีสีชมพูกับสีเขียวอะ สีเขียวเขาทำรองเท้าหลุดใช่ไหมคะ
ใช่สีชมพูเลยวิ่งกลับมาด้วย เอาชนะเลย โอ้เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ
กำลังจะเข้าวินอยู่แล้วครับคือเป็นผู้นำเลยนะนำเดียวเลยแต่พอเห็นเพื่อนข้างที่ใส่เสื้อสีเขียว
น้ำเงินชนะแล้ว น้ำเงินเข้าเส้นชัยไปแล้ว สบายเลย
ถอดรองเท้าหลอกสับขาหลอก
น้องครับแหมโอกาสหน้าเอาใหม่นะแต่ครั้งนี้พลาดไปไม่เป็นไร
ผมมีเพลงปลอบใจให้น้องเขาครับ
น้องเขาเนี่ยไม่ได้อยากจะชนะ ไงเขากลัวว่าจะชนะ
น้องเขาอยากจะวิ่งอย่างมีความสุขแบบพี่ตูน

ใช่ ต้องเป็นห่วงเพื่อนว่า
เพื่อนลืมรองเท้า วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน

วิ่งกับพี่ตูน ดีมาก เพื่อนแบบนี้หายาก เพื่อนแท้เขาเรียกว่าเพื่อนแท้

แต่เขาก็คิดว่าเพื่อนวกกลับ
เราต้องวิ่งย้อนไปถึงแล้วย้อนกลับหรือเปล่า?

แต่อย่าไป วิ่งตามเพื่อนกลับมาอีกนะ ปี หน้า

เขาให้วิ่งตรงลูกไม่มีวิ่งย้อนหลัง